ติดตามข่าวกันต่อคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้นะครับ
เพราะว่านุ่มรายเดอร์ไปส่งของให้ลูกค้า
แล้วก็อยู่บอกว่าถูกชายอีกคนมาเกาะเหตุ
แย่งสินค้าแย่งของนี้ไป
และทีนี้ก็เลยมีการทะเลาะวิวาดกันนะครับ
จนกระทั่งเกิดการแทงและการยิง
จนหนุ่มรายเดอร์ถูกยิงได้รับบาดเจ็บนะครับ

แล้วก็รีบนำตัวของหนุ่มรายเดอร์นี้

ก็คือนายกิติพัฒน์ยงธนาจิรพัฒน์

รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลชมประธานจังหวัดนนทบุรีแล้วครับ
เพราะว่าผู้บาดเจ็บหนุ่มรายเดอร์รายนี้
ถูกยิงเข้าที่หน้าอกขวาหนึ่งนัด
มีแผลถูกแทงด้านขวาอีกหนึ่งแผล

ยังมีสติแล้วก็พูดจารู้เรื่อง
ยังให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้
ยังให้ข้อมูลกับกู้ภัยได้นะฮะ

ตำรวจสพปากเกร็ดตรวจที่เกิดเหตุ
พบปืนไม่ทราบชนิดและขนาดหนึ่งกระบอก

พร้อมปลอกกระสุนปืนหนึ่งนัดนะครับ
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์หนึ่งคัน

มีดพับเป็นของผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะ

เจ้าหน้าที่รวบรวมไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ

ขวานะแล้วถูกแทงเข้าร่างกายด้านขวาอีก
แต่ไม่ได้สาหัสมาก
ยังพูดคุยได้ให้ข้อมูลแบบนี้ครับ
บอกว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งได้โทรสั่ง
ให้รายเดอร์นำยารักษาอาการทางจิตเวท
มาส่งให้บริเวณคอนโดมิเนียมในเมืองทองธานี

รุ่นพี่ได้นัดเปลี่ยนจุดส่งยา

แล้วก็เป็นสารที่เปลี่ยวไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
พอไปถึงนะครับก็พบกลุ่มคนร้ายเนี่ย
เข้ามาแย่งกระเป๋ายานี้ไป

ก่อนจะรีบขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีออกมา
โดยมีกลุ่มคนร้ายขับไล่ตาม

ตัวหนุ่มรายเดอร์ก็ตัดสินใจใช้เท้า
ถีบรถคนร้ายจนรถเสียหลักล้มลงไปทั้งคู่เลย
ทั้งรถของรายเดอร์เองรถของกลุ่มคนร้ายเองนะครับ

พร้อมทั้งชักอาวุธมีดแทงซ้ำอีกหนึ่งแผล
ก่อนจะพากันขี่รถหลบหนีไปนะครับ
เขามีเป็นเป็นมาส่งของให้พี่คนนึง
ที่คุยกันทางทางโทรศัพท์นะครับ
มาส่งของแล้วพอดีพอส่งของเสร็จ
คนที่ก่อเหตุก็เหมือนกับมาแย่งของกัน

ถึงที่เกิดเหตุผู้บาดเจ็บได้ใช้เท้าถีบ

แล้วก็เกิดการชุนละมุนต่อสู้กันครับ
คนก่อเหตุมากี่คนพี่ได้ได้สอบถามไหม อ่า
มาสองคนครับคนเกิดเหตุมาสองคน

แล้วของที่เขาส่งนี่เป็นอะไรเป็น เป็น

เขาบอกว่าเขาเป็นรักษาเกี่ยวกับ จิตเวชของโรงพยาบาลธัญรัฐอยู่ครับ
จ้ะ เป็น แต่ไม่มีการขัดแย้งกันมาใช่ไหม
ไม่ทราบครับแต่แต่คือก่อนก่อนหน้านี้เขาเคยมาส่งให้พี่คนนี้แล้วหนึ่งรอบ
จ้ะแล้วก็พอพอวันนี้ก็นัดมาส่งกัน

แล้วก็เปลี่ยนที่ที่นัดส่งกันมาอีกที่หนึ่ง ครับ

เพราะว่าล่าสุดนะฮะสองในสามของผู้ก่อเหตุได้เข้ามอบตัวกับตำรวจที่สพปากเกร็ดแล้วนะครับ
ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะครับ
โดยสองในสามผู้ก่อเหตุก็คือนายนัทวัฒน์ครูสว่างศรีอายุ ยี่สิบสาม ปี
แล้วก็นายวัชรทรกายแก้วอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ
เข้ามอบตัวกับพนักงานสอบสวน
โดยนายวัชรทรในกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เปิดเผยกับตำรวจ
บอกว่าจริงแล้วในกลุ่มเขามาสามคนนะครับ
ก็มีนายวรพลหรือว่าไอซ์เจริญเจียงชัยอายุ ยี่สิบหก ปีคนหนึ่ง
ซึ่งนายไอซ์นี่แหละเป็นคนที่เรียกให้ทั้งสองคนมาเป็นเพื่อน

โดยบอกว่าจะบิดยาจากคนที่สั่งซื้อจากรายเดอร์
สั่งซื้อยาจากรายเดอร์บิดยานี่หมายถึงว่าจะชิงยาอย่างนี้เหรอ?

จะเบี้ยวหนีอะไรเป็นสับแสงของพวกเขานะฮะ
แต่ว่าตำรวจก็ต้องเอาเข้าไปในสำนวนในการสอบสวนต่อนะครับ
และทีนี้พอไปชิงยาจากรายเดอร์มาแล้ว
ได้ยามาแล้วปรากฏว่านายไอซ์ก็เอายามาให้พวกผมสองคน

พวกผมยืนรออยู่ฝั่งตรงข้าม
ทีนี้ทางรายเดอร์ที่ถูกแย่งยาที่ถูกชิงยามา
ก็เลยเข้ามาเพื่อจะตามเอายาคืนนะครับ
พวกเขากลุ่มคนก่อเหตุก็เลยจะขับรถจักรยานยนต์หนี
แต่ทีนี้รายเดอร์ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไล่กวดเหมือนกัน
และรายเดอร์ก็พยายามใช้เท้าถีบรถจักรยานยนต์ของพวกเขา
จนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุรถทั้งหมดก็เสียหลักล้มลงนะครับ
รายเดอร์ชักอาวุธมีดขึ้นมาเพื่อไล่แทงพวกเขาก่อน
ปรากฏว่ามีการยื้อแย่งปืนกันจนปืนมันลั่น
หลังจากนั้นพวกเขาก็ขับรถหลบหนีไป
พอมาเห็นเป็นข่าวเขาก็เลยอยากจะมอบตัว

นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือตำรวจต้องเก็บข้อมูลทั้งหมด

คุณตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวน
ว่าไอ้ยาที่เขาอ้างกันว่าเป็นยารักษาจิตเวทอะไรเนี่ย

ถึงเกิดเหตุการณ์ในการแย่งชิงยาหรือว่าชิงยาบิดยาอะไรกันแบบนี้
ใช่ค่ะแล้วอย่างหนึ่งที่มามอบตัวเพราะเขาบอกว่าในไอซ์อ้างตัว
ว่าเป็นอะไรนะพลเมืองดีใช่ไหม
เป็นพลเมืองดีเขาก็ เลยทั้งสองคนเนี่ยเลยตัดสินใจครับ
งั้นเราทั้งสองคนมามอบตัวกับตำรวจละกัน
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคดีนะฮะที่ตำรวจยังต้องเก็บข้อมูลอยู่นะครับ